คุณผู้ชมครับส่วนในทางคดีนั้นก็ต้องมีการจับกลุ่มนะฮะ

จับกลุ่มก็คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้
ผู้หญิงเหล่านี้เข้าไปอยู่ในขบวนการค้ามนุษย

และเมื่อวานมีชื่อของคนคนหนึ่งออกมาก็คือปากบ
ปากบคือนายบุญทรัพย์อมรรัตนสิริ
ป๊ากบคนนี้เป็นหัวหน้าพนักงานเชียร์แขก
ซึ่งตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญคุณนึกว่าเชียร์อย่างเดียวใช่ไหม

แต่คนเชียร์แขกเป็นตำแหน่งที่สำคัญส่วนหนึ่ง
เพราะคนเชียร์แขกจะเป็นผู้ที่ชวนผู้หญิงมาทำงานด้วย

ลักษณะการทำงานของผู้หญิงที่จะเข้ามา
ก็คือคนที่เคยทำชวนกันมา

สาม มีนายหน้านำมาให้
แล้วก็สี่คนเชียร์แขกนี่แหละครับ
เป็นคนชักชวนนะฮะดังนั้นปากบก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ

ในรูปคดีเนี่ยทางด้านของตำรวจนะครับ
ทางด้านของตำรวจก็คือทางด้านผู้บัญชาการ
ที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ
พบว่าเป็นหญิงสาว๑๑๓คน
เป็นชาวพม่า เก้าสิบสอง คน
ชาวลาวสิบสี่คนชาวไทยสี่คน

แล้วก็ไม่ยืนยันสัญชาติอีกหนึ่งคน
ก็มีพฤติกรรมเข้าข่ายการค้าประเวณีนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่า
เรื่องนี้จะต้องเอาผิดอย่างเต็มที่
และโดยเฉพาะกับตำรวจที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เกี่ยวข้องอะไรบ้างรายชื่อมันออกมาตรงนี้
ก็คือตำรวจสนวังทองหลางห้านาย
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน

กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ฟังเสียงของพบชนหน่อยฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบนะครับจึงมีคำสั่งให้ห้าเสือของสนวังทองหลางทั้งหมดมาประจำที่
สอบปากคำนายบุญทรัพย์อมรรัตนาสิริหรือว่าป๋ากบ
เป็นหัวหน้าพนักงานเชียร์แขกนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันค้ามนุษย

จากการค้าประเวณีโดยเป็นธุระจัดหา
แล้วก็หน่วงเหนียวกักขังจัดให้อยู่อาศัยหรือรับไว้
ซึ่งเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ข้อหาสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
และได้กระทำความผิดตามที่ได้สมคบกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป

แล้วก็ยังมีพวกอีกหกคนที่ถูกจับกลุ่มได้นะครับ
ว่ามีการจ่ายสวยให้กับหน่วยงานใดบ้าง
เพื่อจะหลีกเลี่ยงความผิดไม่ให้ถูกตรวจสอบ
และเข้าข่ายการฟอกเงินกับการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือเปล่า

ระหว่างไทยพม่าและมาเลเซียนะครับ
จากนั้นได้นำตัวปากบพร้อมพวกอีกหกคน
ขออำนาจสารอาญาฝากขังในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์
พร้อมระบุท้ายคำร้องคุณคัดค้านการประกันตัว

ต่อมาญาติของปากบได้ยื่นคำร้อง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสนบาท

ผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีหลายข้อหา
และเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกสูง
มีการกระทำเป็นองค์กรอาชญากรรมเลยนะ
ต่อผู้เสียหายที่เป็นเด็กถือเป็นเรื่องร้ายแรงครับ
พนักงานสอบสวนที่คัดค้านการประกันตัว
หากปล่อยชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
และเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
จากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงได้นำตัวนายบุญทรัพย์เนี่ย
ควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โดยนอกจากหมายจับของสารอาญาแล้วนะครับ
ผู้ต้องหายังมีหมายจับในคดีต่างรวม สิบ ข้อหา
ความผิดตามพระราชบัญญัติการค้ามนุษย

พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี
และความผิดทางอาญาด้วยนะครับ